ซอลลีกนะครับในวันเสาร์นี้จะมีการถ่ายสดอย่างเป็นทางการทางไทยรัฐทีวีเกมแรกนะครับ
ก็ติดตามความพร้อมกันสำหรับหลายทีมที่ลงแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีมเราไล่เรียงมาเรียบร้อยนะครับ
ดังนั้นถึงคิวของทีมนี้หนึ่งเดียวจากแดนใต้นั่นก็คือกุ้งสายฟ้าสุราธานีครับ
โค้ชเอพัทยาเปี่ยมคุ้ม ถือเป็นผู้ที่เข้ามาชุบชีวิตสโมสรสุราษฎร์ธานีฟุตซอลคลับ
ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังเข้ามาคุมทีมในช่วงเลกสองของฤดูกาลก่อน
แล้วทำผลงานได้ดี พาทีมเข้าป้ายอันดับ เก้า รอดพ้นการตกชั้นได้สำเร็จ
กลับมาฤดูกาลนี้สุราษฎร์ธานีหรือฉายากุ้งสายฟ้า
หวังบินสูงด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ผสมผสานระหว่างนักเตะดาวรุ่งและตัวเก่า
เรียกได้ว่าต่อกรกับบิ๊กทีมในลีกได้อย่างสบาย
แม้จะไม่มีการใช้บริการแข้งต่างชาติเลยก็ตาม
ปีนี้เราก็คิดว่าผมอยากจะให้โอกาสนะครับ
นักกีฬาที่เป็นระดับที่มีโอกาสที่จะติดทีมชาติ
พยายามอยากจะปั้นขึ้นมาให้ให้น้องๆได้มีโอกาสขึ้นสู่ระดับทีมชาตินะครับ
ก็เป็นการให้โอกาสนักกีฬารุ่นใหม่ๆครับ
แล้วก็มีผสมด้วยนักกีฬาเก่าๆนะครับบางคนนะครับเข้ามาผสมกันครับผม
แล้วก็จะเน้นที่ใช้นักกีฬาไทยเป็นหลัก
กำลังหลักของสุราษฎร์ธานีฤดูกาลนี้
นำโดยกัปตันทีมจอมเก่าณัฐวุฒิ คงนิมิตร
และแฝดนรกเอกพันธ์เอกพงศ์สุรัตน์สว่าง

หรือจะเป็นเฉลิมศรีพ่วงศรีนายทวารจอมหนึบ

ผสมผสานกับดาวยิงฝีเท้าเยี่ยม
อย่างผู้กันโด่งดังและพรเทพโสนมิตร
ทำให้ฤดูการนี้มั่นใจได้ว่า
สุราธานีจะขึ้นไปเกาะกลุ่มหัวตารางได้ไม่ยาก
จุดแข็งของทีมก็ประมาณว่า
ทีมนี้มีอดีตทีมชาติค่อนข้างเยอะ

จุดแข็งคือก็คือลูกความเก่าครับ

ผมว่าน่าจะช่วยได้เพราะผมก็
สะสมจากการแข่งต่างประเทศมา

การ การช่วยเหลือเพื่อนในเกมรับ
การแบบว่าอ่านเกมช่วยเพื่อน
ปีนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้ครับ

และดาวรุ่งของทีมสุราธานี

เพื่อให้ทุกคนได้สนุกกับเกมการแข่งขัน

อยากทำให้คนที่เข้ามาดูในสนาม
หรือคนที่เข้ามาดูในทีวีในทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้เห็นเกมฟุตซอลจริงๆว่ามันไม่น่าเบื่อ

แล้วก็มีการยิงประตูให้มันต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา
จริงๆแล้วฤดูกาลที่แล้วเราจบด้วยอันดับเก้านะครับ
จากเราหนีโซนอันตรายมาได้

ผมก็ถือว่าทางประธานสโมสรให้เวลาในการเตรียมทีมที่ดีด้วยนะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมานะครับ
ก็คงจะทำให้มันติดอันดับ top five ให้ได้
หากพูดถึงแฟนฟุตซอลของสุราธานียามเล่นในบ้านนั้น

สนามช้างตาปีอารีน่าแห่งนี้
คือรังเย่าที่ขึ้นชื่อในเรื่องของกองเชียร์
ที่มาให้กำลังใจทีมรักแบบล้นหลาม
เกือบทุกนัดที่มีการแข่งขัน

อาจส่งผลให้กุ้งสายฟ้าทีมนี้
กลับมาพังงาดในฟุตซอลไทยแลนด์ลีกปีนี้
ด้วยพลังเสียงเชียร์ก็เป็นได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน